อีกเรื่องหนึ่งค่ะตำรวจสนทุ่งครุตอนนี้เตรียมจะเรียกครูพละโหดที่ใช้ไม้พลองเลยนะคะ
เป็นไม้พลองเนี่ยตีก้นเด็ก ยาวนะ
ใช่จนก้นเนี่ยแตกเลยนะคะก็ให้มารับทราบข้อกล่าวหาทำร้ายร่างกาย
แต่ยังไงก็ตามเนี่ยยังต้องรอผลการตรวจร่างกายของเด็กก่อนที่จะมีการดำเนินคดีหรือไม่อย่างไร
ซึ่งครูพระเนี่ยก็เปิดใจนะคะบอกว่าก็ทำโทษนักเรียนจริงแหละ
แต่ก็ไม่ขอบอกว่าลูกศิษย์มีพฤติกรรมไม่ดีอย่างไรอันนี้เปิดใจทั้งน้ำตาเลยทีเดียวนะคะ
กรณีนี้เกิดขึ้นจากคุณแม่อายุ ยี่สิบเก้า ปีอาชีพรับจ้างเนี่ย
ได้นำตัวเด็กชายวัยสิบสองปีซึ่งเป็นลูกชายเนี่ย
นักเรียนชั้นป หก ของโรงเรียนแห่งหนึ่งย่านทุ่งครุนะคะ
ไปแจ้งความต่อตำรวจสอนอทุ่งครุจากกรณีที่ถูกครูพละของโรงเรียน
ทำโทษด้วยการใช้ไม้พลองตีไปที่ก้นจนแตกเลยเนี่ยนะคะ
แล้วเด็กก็มีอาการหวัดกลัวจนไม่กล้าไปโรงเรียนด้วย
ความคืบหน้าทางคดีล่าสุดพันตำรวจโทอาทิตย์ศรีสุพจน์สารวัตรสอบสวนสนทุ่งครุบอกว่า
หลังรับแจ้งความแล้วก็ส่งตัวเด็กไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลบางประกอบสาม
ยังต้องรอผลการตรวจร่างกายจากแพทย์ก่อนนะคะถึงจะเรียกครูพละคู่กรณีมารับทราบข้อกล่าวหาได้
ฐานความผิดที่เกิดขึ้นก็เป็นคดีเกี่ยวกับการทำร้ายร่างกายนี่แหละค่ะ ส่วนทางด้านฝั่งของครูพละคู่กรณีก็เปิดใจนะคะ
บอกว่าเรื่องนี้เนี่ยนะคะดูก็มีบาดแผลอย่างที่คุณผู้ชมได้เห็นเนี่ย
ทางครูพระบอกว่ายอมรับเป็นความผิดพลาดของตัวเองที่ลงโทษเด็ก แต่ก็ไม่สามารถจะเล่าอะไรให้ละเอียดไปมากกว่านี้ได้
เนื่องจากเด็กๆที่ถูกลงโทษก็เป็นลูกศิษย์ของตัวเองถ้าจะเล่าพฤติกรรมทั้งหมด ที่ที่ลูกศิษย์ได้ทำผ่านสื่อมวลชนไป
ก็กลัวว่าจะไม่มีสถาบันใดรับลูกศิษย์เข้าเรียนต่อและอาจส่งผลต่ออนาคตของลูกศิษย์ได้ค่ะ
โดยบอกว่า ก่อนเกิดเรื่องเนี่ยมีเด็กนักเรียนคนหนึ่งมาฟ้องว่าถูกเด็กชายวัยสิบสองปี
และเพื่อนในกลุ่มรวมแล้วแปดคนกันแกล้งและทำร้ายร่างกาย
พอตัวเองได้เรียกเด็กชายวัยสิบสองปีและเพื่อนมาสอบถามปรากฏว่าเป็นเรื่องจริง
ก็เลยลงโทษด้วยการตีและสั่งให้รีบขึ้นห้องเรียน
แต่ปรากฏว่าเด็กชายวัย สิบสอง ปี กลับไม่ยอมขึ้นห้องเรียนก็เลยเรียกมาลงโทษซ้ำอีก
กระทั่งทราบในภายหลังว่าผู้ปกครองของเด็กชายคนนี้พาลูกชายไปแจ้งความ
หลังจากนี้ถ้าหากพนักงานสอบสวนเรียกเข้าไปรับทราบข้อกล่าวหาก็พร้อมยอมรับนะคะ
และก็จะเดินทางไปตามที่พนักงานสอบสวนเรียก
แต่ท้ายที่สุดจะไกลเกลี่ยกันได้หรือดำเนินคดีอย่างไร
อันนั้นก็ให้เป็นเรื่องของกระบวนการยุติธรรมแล้วกันค่ะ

เด็กมาครูครับ โดนต่อยครับ
แล้วเด็กก็มีถึงนั้นเขาบอกว่าพี่เขาบอกเลย
ถ้าไปฟ้องแน่จริงให้ไปฟ้องครู
แล้วให้กูมาวิ่งจับกูให้ได้
ตักเตือนแล้ว เรียกมาแล้ว
ลงโทษตีสถานเบาแล้ว

เหตุมันเกิดอย่างนี้ทุกวัน

นี่นะคะคุณครูเปิดใจทั้งน้ำตาแล้วค่ะ
ส่วนทางด้านของแม่ของเด็กวัยสิบสองปีบอกว่า
ความกับครูพระคู่กรณีต่อหน้าพนักงานสอบสวน
แต่ก็อยากฝากไปถึงครูพระด้วยว่า
ถ้าเด็กมีปัญหาลักษณะนี้ขึ้นไม่ว่าจะเป็นเด็กคนไหน
อยากให้แจ้งผู้ปกครองของเด็กคนนั้นเสียก่อนแล้วก็เรียกเข้าพบพูดคุยกัน
ก่อนที่จะลงโทษแบบนี้นะคะเพราะว่ามันก็หนักอยู่
เด็กได้รับบาดเจ็บแล้วก็อาจจะกลัวการไปโรงเรียนด้วยค่ะ